แล้วก็จะต้องเจาะเลือดไปตรวจ
เราก็คาดหวังว่าคนที่มาเจาะเลือด
ก็จะต้องเป็นพยาบาลหรือเป็นคุณหมอ
ก็เลยมีโลกโซเชียลนะคะแชร์เรื่องราวเรื่อง

แล้วก็บอกว่าไปตรวจสุขภาพ
แล้วปรากฏว่าคนที่มาเจาะเลือดให้

แล้วก็เป็นลักษณะของการแอบอ้างว่าเป็นพยาบาล
นี่ก็คือเพจที่บอกว่านางสาวสุธิสาโกมลวานิช
อ้างว่าเรียนจบพยาบาลมาสมัคร
ปัจจุบันยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

แต่ไม่ได้จบอะไรมานั่งเจาะเลือดที่บางปะอิน
ทีมงานของโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง

และเมื่อสาธารณสุขจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบ
ก็ใช้วิธีหลบเลี่ยงโดยการหยุดงาน

แล้วก็มีข้อความลักษณะแบบนี้

แล้วก็ไปเจาะเลือดให้ระหว่างที่ไปตรวจสุขภาพ
คำถามขึ้นมาทันทีแหละว่าเออมันได้ไหมหรือมันยังไงกันแน่
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
ไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
ไปตรวจสอบว่าโพสต์นี้เรื่องราวมันเป็นยังไงเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ก็เลยไปคุยกับที่ปรึกษาด้านกฎหมายและฝ่ายบริหาร
โรงพยาบาลกรุงเทพระยองนายธนาทิพย์ไกรคุ้มนะคะ
ก็บอกว่าทางโรงพยาบาลตรวจสอบทันทีที่ทราบเรื่องนะคะ
พอมีเรื่องนี้โพสต์ในโลกโซเชียลก็ตรวจสอบเลย
นางสาวสุนิสาโกมลวนิช ไม่ใช่พยาบาลจริงค่ะ

ไม่ได้เป็นแพทย์ด้วยค่ะแต่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรม
เพื่อออกตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่เท่านั้น
หมายความว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วสามารถเจาะเลือดได้
อ๋อเลยฮะ ครับ ค่ะ ทางโรงพยาบาลแจ้งแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บางปะอินทางโรงพยาบาลได้จัดหน่วยออกบริการตรวจสุขภาพพื้นที่
นางสาวสุนิสาก็ไปด้วยการออกหน่วยทุกครั้งทางโรงพยาบาลจะมีการตรวจสอบใบอนุญาต
พนักงานออกหน่วยทุกครั้งสำหรับนางสาวสุนิสาทำงานพาร์ทไทม์ในฐานะเจ้าหน้าที่ที่
ได้รับการอบรมมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ไม่ได้เป็นพยาบาลประจำที่นี่แล้วก็ไม่ได้
ลากรประจำในโรงพยาบาล เป็นเพียงผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่เท่านั้นนะครับทีมงานของเราเนี่ยทีมงานของเราเนี่ยนะได้ไปตรวจสุขภาพที่พื้นที่บางปะอิน แล้วก็ในจำนวนทีมงานนั้นก็มีน้องสุนิสาเป็นหนึ่งในทีมงาน ที่ไปตรวจ แต่ครับทีนี้พอตรวจปุ๊บเนี่ยก็พอเสร็จจากการตรวจทีนี้ปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ
ได้มีการไปโพสต์ลง พอโพสต์ลงทีนี้เราก็เห็นข่าวที่โพสต์ลงมาแล้ว
แล้วก็ให้มีการตรวจสอบความถูกต้องว่าถูกต้องไหม
หลักการทำงานของเรานะครับ ทุกครั้งที่ออกไปตรวจสุขภาพ ที่ทีมงานออกไป
ก็จะมีการตรวจสอบ ใบอนุญาตความถูกต้องตัวตนของพนักงานทุกครั้ง ที่ออกไป
พนักงานดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นพนักงานที่ไม่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลก็ตาม
เป็นพนักงานที่พูดง่ายว่าเป็นถ้าเป็นอีกเรียกว่าพาร์ทไทม์นะ
ไม่ได้ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแต่ถ้าไปทำอะไรที่เกียรติภารกิจของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลต้องตรวจสอบความถูกต้อง ความถูกต้องให้ให้ก่อนแล้วถึงจะให้ปฏิบัติงานได้
จากเหตุการณ์นี้นะคะนางสาวสุนิสาเขาเลยไปแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สน.ลาดพร้าวกรุงเทพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็บอกว่า สิบแปด ตุลาคมเวลาประมาณ สองทุ่ม
มีคนนำรูปภาพของเธอไปโพสต์ข้อความลงในสื่อสาธารณะ
แอบอ้างจบพยาบาลมาสมัครงานและปัจจุบันยังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ยืนยันว่าไม่เคยแอบอ้างว่าจบพยาบาลมา
เคยผ่านการอบรมเจาะเลือดมาจริงผ่านการอบรมอย่างถูกต้อง
ซึ่งข้อความดังกล่าวที่มีการไปโพสต์ในโลกโซเชียลทำให้ได้รับความเสียหาย
โรงพยาบาลก็ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็เลยเข้าแจ้งความนะคะเพื่อให้ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการ
ส่วนทางโรงพยาบาลก็บอกว่าทางโรงพยาบาลเองก็ยืนยันจะให้ตรวจสอบเช่นเดียวกัน
ว่าบุคลากรทุกคนเขาผ่านการอบรมมาเรียบร้อยนะคะ